คุณผู้ชมคะข่าวนี้เป็นข่าวสะเทือนใจของคนที่รักสุนัข
คราวนี้เนี่ยเกิดเหตุวางยาเบื่อสุนัข สิบสอง ตัวนะคุณ
แล้วมันก็ตายน้ำลายฟูมปากเก้าตัวค่ะ
อีกสามตัวเนี่ยสามารถยื้อชีวิตไว้ได้แล้วคุณดูภาพนี้สิ
คนที่รักสุนัขคนที่รักสัตว
เห็นแบบนี้มันนอนเรียงกันในสภาพที่มันไม่มีชีวิตอยู่แล้ว

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โครงการบ้านเอื้ออาทรรังสิต ห้าสิบ
ที่ตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ส่วนผู้ชายคนนี้คือนายขุ่นหงเหลี่ยม
ทำไมสุนัขหลายตัวมันนอนน้ำลายฟูมปากอยู่บริเวณถนนในหมู่บ้าน
แล้วมีกองกระดูกไก่วางอยู่ด้วยคุณ

ทีนี้มีสุนัขอีกสามตัวที่มีคนพบว่าถูกวางยา

ก็พบว่าทั้งหมด สิบสอง ตัวที่ถูกวางยาเบื่อตายไปเก้า

ก็เลยไปแจ้งกับประธานโครงการบ้านเอื้ออาทร
แล้วก็นำสุนัขเก้าตัวที่ตายไปฝังกลบ
เห็นว่าคือพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็บอกว่าทำไมคนทำถึงใจร้ายเหลือเกิน
เพราะว่าสุนัขจรจัดพวกนี้มันไม่เคยมากัดคนในโครงการเลยนะ
ไม่ได้สร้างความรำคาญอะไรด้วย
ตอนกลางวันพวกมันก็จะไปหลบไปนอนอยู่ใต้ท้องรถ
ส่วนตอนกลางคืนก็จะออกมา
ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้าน
เข้ามาในโครงการก็จะเห่าเสียงดัง

คนที่หมู่บ้านที่เขาไปช่วยกันฝังกลบสุนัขทั้งเก้าตัวเนี่ยบอกด้วยนะ
บอกว่าเวลาที่เห็นสุนัขทั้งเก้าโดนวางยาเบื่อตาย

แล้วก็ถามว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้กับสุนัขด้วยนะคะ
นี่ก็เป็นเหตุสะเทือนใจของคนที่รักสัตว์นะคะ